คุณผู้ชมฮะดูข่าวนี้กันหน่อยแห่แชร์กันหนักมากนะฮะ
เขาบอกว่าเอ๊ะแอดมินเพจโรงแรมแห่งหนึ่งเนี่ย
เป็นคนโพสต์ออกมาเองหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเพจปลอม
จะเป็นเฟสปลอมหรือเปล่าที่โพสต์เรื่องนี้ออกมา
หรือจะเป็นโรงแรมทิพย์เอ๊ะยังไงมันมีอยู่จริงไหม
นะฮะแต่สิ่งที่มันถูกแชร์กันออกมามันเป็นแบบนี้ครับ
ให้คุณผู้ชมดูรูปนี้หน่อยนี่รูปของลานจอดรถ
ที่เขาอ้างว่าเป็นลานจอดรถของโรงแรมนะครับแล้วก็เพจเนี่ย
ข้างบนหัวเนี่ยชื่อเพจว่าโรงแรม เอส เค เค บ้านฉางใช่ไหม
เห็นเขียนข้อกำหนดในการให้บริการลูกค้าที่จะ
นำรถมาจอดที่โรงแรมแบบนี้ครับโอ้โหคุณผู้ชม
ฟังผมนะฟังผมเล่าไปด้วยเขาบอกว่า
หนึ่ง รถซุปเปอร์คาร์จอดแถว เอ ติดกับอาคารโรงแรมได้เลย
นี่คุณ สอง รถทั่วไปไปจอดแถว บี ถึง ดี นะคะ
ดิฉันแหละรถดิฉันแหละ รถทั่วไป รถทั่วไปสาม รถ เอ็ม จี รถกระบะแต่งซิ่ง
จอดริมถนนฝั่งตรงข้ามโรงแรมนะคะ

โดยไม่ให้จอดร่วมกับรถยี่ห้ออื่นนะคะ
เพื่อจะได้ไม่สร้างปัญหาให้กับลูกค้าท่านอื่น

เอ้าคุณว่าจะดราม่าในโซเชียลไหม

เดินเข้าอาคารทันทีเลยเหรอนะฮะ
ขยันไปตั้งคำถามในแบบโดนใจนะ
เพราะชาวเน็ตเข้าไปถามกันเยอะเลยนะคุณนะ

นิสัยอย่างนี้ ดูที่ยี่ห้อรถ

โรงแรมเนี่ยทำไมทำนิสัยแบบนี้นะฮะ
นี่ถ้านิสัยดีขับรถสุภาพเรียบร้อย
อะไรอย่างนี้คุณ เออมันมันเหมือนกับว่าอะไรหลายคนก็ไปแซวว่านี่มันเหยียดรถกันนี่ แบ่ง ชนชั้นจากรถเหรอ ใช่ ฮะ เออมีบางคนถามว่าเอาขับซุปเปอร์คาร์
แล้วอาจจะไม่มีมารยาทในการขับรถเนี่ยยังไง

เรือดำน้ำเรือดำน้ำจอดที่ไหน

ฮัลโหลอ่าวไทยเนี่ยลึกเฉลี่ยเท่าไหร่
ลึกเฉลี่ยห้าสิบเมตรแล้ว
แล้วคือจะซื้อเรือดำน้ำมาหาอะไรคะ

โอ้โหคือเหมือนคนที่เข้าไปเม้นต์ก็เจอแอดมินตอบกลับเหมือนกัน

ถามว่ารถเก็บศพจอดไหน

คุณผู้ชมนี่มันเป็นข้อความที่แบบว่าดราม่ากันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามมีการตั้งข้อสังเกตว่าเพจนี้เพิ่งจะตั้งมาใหม่แค่ห้าวัน
ชาวเน็ตเลยบอกว่านี่อาจจะเป็นเพจโรงแรมทิพย์

ทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ใดไม่ทราบเหมือนกัน
หรือทำขึ้นเพื่อจะโต้ตอบกับคนที่เข้าไปคอมเมนต์แบบ
อยากแค่อยากโต้ตอบเท่านั้นเองหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะอันนี้เราหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันนะ
เออโอ้โหพอออกมาแค่นี้นะคุณนะ
แบ่งแยกชั้นวรรณะในการจอดรถแล้วก็โพสต์ออกมาแบบนี้
คุณดราม่ากระหน่ำทัวร์ลงเพียบเลย

หลายคนบอกถ้าเป็นโรงแรมจริงเขาคงไม่ให้บริการแบบนี้
ไม่ได้มีการแบ่งชนชั้นแบ่งระดับอะไรกันแบบนี้หรอกนะฮะ